คุณผู้ชมฮามาดูเหตุประทึกที่เกิดขึ้นระหว่างเพื่อนบ้านกันนะครับ
คือสองบ้านนี้ขัดใจกันเรื่องของการตากผ้าขวางทาง
จนเกิดเป็นปัญหานะฮะแล้วเมื่อวานเกิดเหตุการณ์ยิงกัน
ออกมาเนอะออกมาบอกมอกบอกมอกสูเออภาษาเหนือบอกมอกบอกแปลว่าเดี๋ยวจะทำให้รู้เลยว่าใครแน่กันแน่เออคุณผู้ชมเนี่ยแค้นแล้วไปยิงผู้หญิง คืออะไรบอก
ยิงเสร็จก็ยังแค้นเขาต่อตอนที่ถูกจับนะครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปวงจรปิดตอนที่จังหวะยิงนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเหตุระทึกระหว่างเพื่อนบ้านฮะ
ลุงคนหนึ่งยิงคุณป้าคนหนึ่งเลยนะครับ
จนคุณป้าซุดลงกับพื้นเลยนะครับ
คนก่อเหตุคือนายมนูมณีวันอายุหกสิบหกปีนะฮะ
ก็ลั่นกระสุนลูกซองใส่นางบัวผัดชุ่มชัย

ซึ่งจริงสองคนนี้เป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ
บ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลวัดเกรดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
แมวถูกคมกระสุนเจาะเข้าบริเวณโคนขาล้มทั้งยืนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของญาติที่ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
หลังก่อเหตุเสร็จนะฮะตำรวจสภแม่ปิงเชียงใหม่เข้าควบคุมตัวนายมนู
ซึ่งเดินกลับเข้าไปในบ้านพักของตัวเองและอยู่ในอาการเมาสุราด้วยนะ
นายมนูเนี่ยบอกแบบนี้บอกสาเหตุที่ต้องไปยิงป้าแมวเนี่ย
เพราะว่าป้าแมวมักจะนำราวตากผ้ามาตากขวางทางเข้าออกบ้าน
เวลาไปไหนมาไหนมันไม่สะดวกเกะกะทางเดิน
ก็เลยมีปากเสียงกันมาตลอดนะครับแล้วเมื่อวานเนี้ยป้าแมวก็ท้าให้ยิงก่อน
ตามที่ได้ยินในคลิปนะเพราะว่าตัวของนายมนูก็ดันเอาปืนมา
แล้วไปถามป้าแมวว่าอะไรรู้ไหมพร้อมจะตายไหมโอ้โห
และในคลิปป้าแมวก็บอกว่าพร้อมยิงมาเลย
เหมือนท้าเขาฮะเขาก็เลยยิ่งโมโหเลยฮะท้าแบบนี้ก็เลยเหนียวไกลใส่ไปหนึ่งนัดนะครับ
คุณผู้ชมฮะตำรวจควบคุมตัวนายมนู ขึ้นรถเพื่อจะไปโรงพัก
นายมนูเนี่ยสะบดออกมาแบบนี้คุณ
บอกว่าเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวถ้าออกมาได้นะเดี๋ยวอีกสองวันจะออกมาได้
นี่เป็นภาษาเหนือนะเดี๋ยวจะบอกมอกเนอะคุณผู้ชมไปฟังจังหวะช่วงนี้ที่เขาบอก
พูดถึงเรื่องของความแค้นเขานะฮะ
เขาเงินจนไม่แค่ก็ เตรียมตัวไว้เขาเตรียมตัวไว้ บอกบอก ส่งไปเลยออกมาในบอก เอาผ้าแทบติดตาไป
สองวันไหนอะ สองวันตามเก็บ
โอ้โหเนี่ยฮะเขาประกาศจะมาสางแค้นเนอะ
บอกว่ายังบ่จบเนอะภาษาเหนือนะฮะ

แปลว่ามึงเตรียมตัวไว้นะนะครับ

บอกมอกภาษาเหนือแปลเป็นคำกลาง

เดี๋ยวจะจัดให้อะไรแบบนี้นะครับ
ชาวบ้านบอกว่านายมนูเนี่ยเวลาเมาเหล้านะ
ก็จะมักหาเรื่องชาวบ้านไปทั่วเป็นที่เอือมระอา

ก่อนจะเดินเข้าไปในบ้านหยิบปืนออกมา

แล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะมาก่อเหตุยิงป้าแมวแบบนี้นะครับ
หลานของป้าแมวเล่าให้ฟังว่านายมนูกับป้าแมว
ทะเลาะกันเรื่องที่ดินบริเวณหน้าบ้าน

เป็นที่จอดรถและทางเข้าบ้านของนายมนู
แต่ตอนนี้ป้าแมวเอาผ้าใบไปตากไว้

หาว่าเอาผ้าใบมาตากกีดขวางนะครับ
เอาผ้าไม่ใช่ผ้าใบนะผ้าต่างเนี่ยคุณ
เอาราวผ้าเอาผ้าไปตากไว้ตรงนั้น

ขณะที่ป้าแมวที่โดนกระสุนลูกปลาย
หลายนัดที่เหนือหัวเข่าแล้วก็หน้าขา
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ

โดนช่วงนี้ครับ ช่วง เข้าช่วงท้องนะครับ มันกระจายครับ อ๋อแต่อาการ
เรื่องอะไรอย่างครับไอ้ เรื่องที่ดิน
เรื่องตี้ดินนะฮะแล้วก็เรื่องผ้าที่เอาไปตากไว้นะฮะ
ส่วนญาติของนายมนูคนก่อเหตุบอกว่า
แม้จะเป็นที่สาธารณะก็ไม่ควรเอาเสื้อผ้ามาตากไว้ตรงนี้
โดยเฉพาะเอาชุดชั้นในคุณ

พอตักเตือนป้าแมวไปก็ถูกด่าทอกลับจนทะเลาะกันนะฮะ
โดยนายมนูก็เลยทนไม่ไหวครับก็เลยก่อเหตุยิงเมื่อวานนี้นะครับ
ล่าสุดวันนี้ครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังสพแม่ปิงนะฮะ
ก็พบว่าพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำนายมนูทั้งคืนเลย
แล้วก็เช้านี้ยังถูกควบคุมตัวไว้ในห้องขัง
โดยมีญาติไปเยี่ยมแต่เช้านะครับ
ส่วนเรื่องของอาวุธปืนของกลางเป็นอาวุธปืน
มีทะเบียนหรือไม่ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ส่วนเรื่องของคดีตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาพยายามฆ่าดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแต่ว่าเรื่องอนาคตอีกนะคุณนะที่ เขาประกาศจะกลับมาสางแค้น ใช่